ไปกันเลยต่อนะคะที่ไหนที่สวนสุขภาพอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าเนี่ยที่โชคดีเนี่ยเพราะอะไร

ว้าว เออ อ้าวพี่ขาวมาไหม

นั่นแหละคุณผู้ชมแล้วบริเวณรอบต้นทองกวาวต้นนี้ก็จะมีต้นทองกวาวขนาดเล็กย่อมอยู่อีกประมาณสักสิบต้น
อยู่รอบสระน้ำแห่งนี้นะคะที่สวนสุขภาพนี่แหละ
ไปถามคนนี้ดีกว่าเจ้าของร้านกาแฟที่อยู่แถวนั้นคือนางสาวนงนุชและนางสาวมด
มาเลยมาผูกผ้าสามสีเจ็ดสีรอบต้นทองกว่าว
บอกว่าเคยมาขอพรกับต้นต้นทองกวาวให้ค้าขายดีปรากฏว่ามียอดขายวันวันหนึ่งเนี่ย
จาก ห้าถึงหก แก้วเป็น สามสิบ แก้วเลยค่ะคุณ เพิ่มขึ้น ห้าหก เท่าอะคิดดู โอ้โห
เธอก็เลยเชื่อว่าต้นทองกวาวต้นนี้นะจะต้องมีเจ้าแม่ทองกวาวสิงสถิตอยู่แน่นอน
แล้วพอขอปุ๊บก็ได้ปั๊บแบบนี้แล้วขอปั๊บล่ะ

ทีนี้ยังไงต่อต้องถวายสิคะน้ำแดงต้องมา

ขายกาแฟถูกไหมก็มาถวายให้กับเจ้าแม่แบบนี้ค่ะคุณค่ะ

เจ้าแม่บอกว่าช่วงเย็นไม่ต้องถวายนะ

เราไปสัมภาษณ์เธอนะว่าอะไรยังไง

เธอก็ตั้งร้านอยู่ตรงนี้ขายดิบขายดี

เหนื่อยแล้วก็แวะเวียนซื้อเครื่องดื่มหาทานกันได้
หรืออยากจะแวะเวียนขอโชคลาภกับต้นทองกวาวก็น่าจะไม่ผิดอะไร